กับหลานทะเลาะกันเพราะเรื่องของเหล้าครับถึงขั้นว่าท้าดวนมีดกัน
เอามีดมาเลยมาสู้กับน้าเลยฟันไปฟันมาปรากฏน้าพลาดโดนหลานแทง
แทงน้าตายเสร็จปั่นจักรยานหนีไปไกลยี่สิบกว่ากิโลเมตรและสุดท้ายจับได้ที่กระท่อมแห่งนี้ครับ
ใช้มีดแทงน้าชายตัวเองจนตาย หลังจากแทงน้าตายเสร็จเขาปั่นจักรยาน
หลบอยู่ที่นี่ครับห่างจากจุดเกิดเหตุ ยี่สิบห้า กิโลเมตร
กุ้งสารภาพผมทำจริงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน้าเขาก็จะเอามีดมาฟันผมด้วย
แต่ผมมาหลบทันผมก็เลยฟันสวนไป
แต่ผมตกใจก็เลยรีบปั่นจักรยานหนี
ถ้าย้อนกลับไปครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดเศร้าครั้งนี้
ช่วงเย็นวันที่ สาม มิถุนายนเมื่อวานนี้ครับ
ผู้ตายชื่อว่าในเซียงอายุ สี่สิบเจ็ด
ถูกหลานก็คือในกุ้งเนี่ยแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
นอนตายอยู่ใกล้ๆบ้านของเขาในพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อีกหนึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์และเป็นหลานผู้ตายเหมือนกันชื่อว่าในโต้อายุสามสิบ
เล่าให้ฟังน้าเซียงเนี่ยเป็นช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์
แล้วกุ้งเนี่ยก็เป็นหลานของน้าเสียงเหมือนผมนี่แหละมาช่วยงานน้าได้ประมาณสักปีกว่า
แต่ก็ทะเลาะกันบ่อยนะหลานคู่นี้น้าชอบดุด่าว่ากุ้งมันไม่ค่อยช่วยงาน
ชอบกินแรงกินแรงไม่พอกินเหล้าอีกต่างหากกินแต่เหล้า งานการไม่ค่อยช่วย
วันที่เกิดเหตุช่วงบ่ายครับวันที่สามมิถุนายนไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มกันทั้งน้าและหลาน
ตัวผมเองไปช่วยเขาต่อไฟที่บ้านเขาก็ชวนผมไปนั่งกินด้วยนะผมก็ไปนั่งกินด้วยแป๊บหนึ่ง
เหล้าหมดพอเหล้าหมดนะเซียงก็เลยใช้ให้ในกุ้งไปซื้อเหล้ามาที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
ถ้าไม่มีตังค์ก็ไปเซ็นที่ร้านเขาไว้ก่อนเชื่อร้านเขาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาตังค์ไปจ่ายทีหลัง
กุ้งหายไปซื้อเหล้าอยู่นานสองนานไม่กลับมาสักทีน้าเลยไปตามขี่รถไปตามที่ร้าน เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อร้านเขาไม่ยอมให้เซ็นไม่ยอมให้เชื่อต้องจ่ายสดเท่านั้น
น้าโมโหก็เลยเอาเงินตัวเองจ่ายซื้อเหล้าขาวกลับมาแล้วมานั่งกินกันต่อที่บ้านพอกลับมาที่บ้านรอบเนี้ยน้าหลานทะเลาะกันครับน้าก็เลยท้าเอ็งไปเอามี่ไปเลยไปมาสู้กับกูนี่ทะเลาะกันครับฟาดฟันกันด้วยมีดน้าใช้มีดหลานควักเอาสปาต้าออกมาจังหวะฟาดฟันกันนั้นน้าพลาดโดนแทงครับแล้วกุ้งตก
คนพยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ทันสุดท้ายน้าเสียงก็ตาย วันนี้ครับนักข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านผู้ตายญาติพี่น้องนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านทุกคนก็อยู่ใน อาการโศกเศร้าเสียใจนะครับจะมีพิธีเผาศพวันพรุ่งนี้ห้ามิถุนายนครับส่วนทางคดีตำรวจแจ้งข้อหาในกุ้งทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็นำตัวฝากขังวันนี้แล้ว